อ่า มีดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมพ์ริพาย
ค่ะเมื่อก่อนนี้มีกล่องสุ่มใช่ไหม
ตอนนี้เนี่ยเป็นสุ่มตักสุ่มตักห้าร้อยบาท
เป็นของเบ็ดเตล็ดของกินของใช้ ค่ะ
ตักตักแล้วแต่ใครจะได้อะไร
ก็จะตักขึ้นมาทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่า
มีคนเข้าไปเห็นตอนที่เธอกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย ค่ะ
มีกล่องหนึ่งที่เขาตักขึ้นมาได้แล้วเนี่ยในนั้นมันมีไอโฟนด้วยนะ
ค่ะแล้วมีหยิบออก มีมือมาหยิบออก
อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้เหรอเธอชี้แจงแล้วนะฮะ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ

นี่ฮะคือถ้าตักขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยแล้วได้ไอโฟนนี่ถือว่าโชคดีเลยนะ

ล่าสุดคุณพิมพิพายเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะครับ

พิมริพายออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
ชี้แจงบอกว่าคือใช่ก็ยอมรับว่าพนักงานทำจริงนั่นแหละนะ
มีภาพที่พิมพิพายกับพนักงานออกมาชี้แจงใช่ไหม
แล้วก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้ว
และให้พนักงานคนนั้นเนี่ยมาขอโทษแล้ว
พนักงานคนนั้นเขาบอกว่าเขาทำไปก็อยากจะให้คนได้เฉลี่ยเฉลี่ยกันเยอะ พอเห็นเอา รับผิดชอบร่วมกัน
กล่องนี้ได้ของดีๆไปแล้วแล้วมี ไอโฟน อีกก็เลยผลักออกผลักออก ประมาณอย่างนั้นนะฮะ อ่า เราคือrandom คุณพิมรี่พายก็ชี้แจงและพนักงานคนนี้ก็มายกมือไหว้ขอโทษผ่านทางไลฟ์แล้วนะคะ